พาคุณผู้ชมไปที่หนองบัวลำพูค่ะ
มีชายหนุ่มคนนึงอายุ ยี่สิบห้า ปีเบนเจอร์เพศพอดีนะคะ
แล้วก็ขณะที่ขากลับบ้านฝนตก
ไปพักหลบฝนอยู่หน้าบ้านสาวม่ายคนหนึ่ง
แล้วอยู่ดีก็บุกเข้าไปในบ้านเขาค่ะ
พยายามจะไปข่มขืนเขาแต่สาวม่ายคนนี้เนี่ยเขามีสติดีนะคะ
เขาก็ทำเป็นนิ่งเนียนไปก่อนสุดท้ายกัดลิ้น
ลิ้นผู้ชายคนนี้จนลิ้นขาดผู้ชายคนนี้ก็ต้องวิ่งหนีออกไป
ตำรวจก็เลยไปตามหาตามโรงพยาบาลว่ามีใครไปรักษาตัวลิ้นขาดหรือเปล่า
ไปเจอนอนโอดโออยู่ในโรงพยาบาลพอเขาเห็นหน้าตำรวจเขาตกใจเลยนะ
รู้เลยว่าโดนจับแน่เนี่ยก็อ้าปากโชว์ค่ะเพราะว่าลิ้นเนี่ยถูกกัดจนขาดนะคะ
นายประคองวงเคนอายุ ยี่สิบห้า ปี อยู่ตำบลนาด่าน อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพู
ก็โชว์ให้ดูเลยว่าลิ้นถูกกัดจนขาดเพราะว่าตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มตัวได้นะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีหญิงสาวคนหนึ่งอายุห้าสิบเอ็ดปีเขาไปแจ้งความกับตำรวจสภ.สุวรรณคูหา
ว่าเขาเนี่ยกัดลิ้นคนร้ายที่บุกเข้าไปในบ้านคนร้ายคนนี้พยายามจะข่มขืนถึงในห้องนอน
ช่วงเวลาประมาณตีสามค่ะเธอไปแจ้งความเอาไว้แบบนี้ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบตามโรงพยาบาลต่างๆ
ว่ามีโรงพยาบาลไหนบ้างที่มีคนไปรักษาตัวถูกกัดจนลิ้นขาดเนี่ยนะคะสุดท้ายไปเจอ
ไปเจอที่โรงพยาบาลน้องบัวลำพู ตำรวจไปเจอนายประคองนายประคองถึงขั้นตกใจหน้าถอดสีตำรวจเล่าให้ฟัง
ตำรวจก็เลยแสดงตัวแล้วก็จับตัวนะคะเพราะว่ารู้แล้วล่ะว่านี่แหละเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุไปพยายามข่มขืนสาวม่ายคนนี้แน่นอน
นายประคองรับสารภาพค่ะบอกว่าก่อเหตุจริงๆนั่นแหละที่ก่อเหตุเพราะว่าแอบชอบแอบชอบสาวม่ายคนนี้มานานแล้ว
เนื่องจากสามีของสาวม่ายคนนี้ก็เสียชีวิตมาหลายปีแล้วก็ช่วงเกิดเหตุเนี่ยกลับจากงานศพเพื่อนบ้าน
ตัวเองก็ดื่มเหล้าแล้วก็เมามาด้วยขี่รถจักรยานยนต์แวะหลบฝนที่หน้าบ้านเหยื่อแล้วอยู่ดีๆก็เกิดอารมณ์ทางเพศ
งัดบ้านงัดบานเกล็ดเข้าไปเลยนะคะแล้วก็ไปก่อเหตุ ก่อนถูกกัดลิ้นจนขาดแล้วก็วิ่งหนีไปเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บในช่วงเช้า
จนสุดท้ายก็ถูกตามจับได้ตำรวจแจ้งข้อหาบุกรุกเคหสถานในยามวิกาลกระทำอนาจารแล้วก็ส่งตัวไปดำเนินคดีค่ะ